มาถึงข่าวนี้กันบ้างอันนี้ก็เอามาฝากให้คุณผู้ชมจะได้เห็นอะไรกว้างนะคะ
เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะคะทุกคนต้องรีวิวเป็นเอางี้เถอะนะ

เด็กเนี่ยการเล่นของเขาในยุคนี้สมัยนี้เขาต้องเล่นรีวิว
รีวิวสินค้ารีวิวอาหารรีวิวของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครับ
ทุกคนต้องรีวิวเป็นไม่เว้นแม้กระทั่งผีค่ะคุณผู้ชม

เป็นเรื่องที่นี่นี่ฟังหน่อยฟังหน่อย
นะจะบอกให้มีใครตายทั้งทีต้องพวงหรีดปัทมาพรพวงหรีดปัทมาพรพวงหรีดปัทมาพร
ขาวทองเป็นผีการันตีด้วยผีผีขาวทอง

พวงหรีดชั้นดีต้องพวงหรีด ปัทมาภรณ์
นี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือเจ้าแม่ขาวทองคุณนัทพงศ์
คือคนนี้เขาเป็นร่างทรง
ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะ
เป็นร่างทรงของเจ้าแม่ขาวทองนะคะ
เขากำลังรีวิว

นี้ต้องมีการมารีวิวสินค้ากันแล้วนะคะ

อันนี้เป็นคลิปภาพการไลฟ์สดในสื่อโซเชียล
ผ่านช่องที่เรียกว่าผีหลวงขาวทอง
เขาบอกว่าช่องนี้จะไลฟ์ประจำทุกคืนสามทุ่มเป็นต้นไป
แล้วขายของหลายอย่างรีวิวหลายอย่างเลยค่ะ

ผมสมมุติว่าผมจะขายของสักอย่างหนึ่ง

ผมก็จ้างคุณวราพรมารีวิวให้

แต่อันนี้คือเขาจ้างคนมาเป็นร่างทรงแล้วขายของให้เขา
เขาจ้างร่างทรงแล้วร่างทรงก็จะเชิญ
เชิญผีหลวงขาวทองเนี่ยมาประทับร่าง
หลังจากนั้นผีหลวงขาวทองจะเริ่มรีวิวสินค้า
ผ่านร่างทรงนี้ตั้งแต่ช่วงสามทุ่มเป็นต้นไป

คือเอามาให้ดูเพราะว่าเขาบอกว่าเพจนี้
เป็นเพจที่เป็นกระแสโด่งดังคนตามเป็นล้านคน
แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็มีคนทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะที่เข้าไปดูเป็นล้าน

ว่าเป็นการเข้าร่างทรงจริงหรือเปล่านี่เห็นไหมเห็นไหมผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูค่ะ
ตำหนักเจ้าแม่ขาวทองซึ่งเปิดเป็นสถานที่ไลฟ์สด
ปรากฏว่าก็ไปเจอกับนายวงเกษมศาตรคมฤทธิ
เป็นร่างทรงกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
ก็ตอบคำถามผู้ชมแล้วก็ปิดท้ายด้วยการรีวิวสินค้าทุกวัน

เป็นเรื่องใหม่ที่มีการนำผีมาเข้าทรงรีวิวสินค้า
แต่ก็ยอมรับว่ามีทั้งบวกและลบนะคะ
ยืนยันว่าตอนรีวิวสินค้าเนี่ยเป็นการเข้าทรงจริง
แต่เจ้าแม่ไม่ได้ตอบโต้กับคุณผู้ชมเอง

ก็จะสื่อสารผ่านทางทีมงานนะคะ
เจ้าแม่จะให้คำปรึกษาพูดคุยและรีวิวสินค้า

ค่ะ เจ้าแม่เข้าอะ มีความรู้
โดยส่วนตัวมันจะคล้ายๆเราได้ รีแลกพักผ่อน

แล้วก็มันเหมือนมีอีกส่วนหนึ่งของร่างกายถูกทำงาน
ตอนนี้จะมีคนที่อ่านคอมเมนต์นะครับ
เจ้าแม่ท่านจะไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ
เจ้าแม่ท่านจะคล้ายกับการมานั่งคุยนั่งพูด

เพราะว่าเจ้าแม่ท่านบอกว่า
ตราบใดที่มนุษย์ไม่หยุดทำท่านก็จะไม่หยุดช่วย
เป็นอีกเรื่องหนึ่งในมุมหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
มีการรีวิวในลักษณะแบบนี้อยู่
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นมีแบบนี้หรือเปล่า